ทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ตอนนี้เร่งเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมภาคใต้ค่ะ
โดยกำลังพิจารณาใช้เงินกองทุนช่วยเหลือกว่า สองพัน ล้านบาท เพื่อที่จะช่วยให้เงินนั้นสามารถที่จะนำไปช่วยเหลือได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะคะ

พื้นที่โดยรอบเขตอำเภอพุนพิน อำเภอกาญจนดิษฐ์และอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ยังคงเต็มไปด้วยผืนน้ำท่วมขังอยู่
แม้กรมชลประทานจะเร่งผลักดันน้ำลงสู่ทะเลอ่าวไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
จึงลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์น้ำและช่วยเหลือชาวประมงผู้ประสบภัยน้ำท่วมอย่างเร่งด่วน
เกษตรกรและชาวประมงในพื้นที่อำเภอพุนพินกังวลว่า บางคนยังไม่ได้ลงทะเบียนการประกอบอาชีพปลูกปาล์มน้ำมันและเลี้ยงปลาในกระชัง
แต่ได้รับความเสียหาย ต้นปาล์มยืนต้นตายเป็นจำนวนมาก
ส่วนปลาที่เพาะเลี้ยงในกระชังก็ปรับตัวจากกระแสน้ำไม่ทันช็อกน้ำตาย เงินที่ลงทุนสูญไปกับเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้
จึงอยากให้ภาครัฐให้ความช่วยเหลือเป็นพิเศษกับผู้ที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียน คือในหมู่บ้าน
ทาง หน่วยงานเขาบอกมาว่าคนที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรไว้อะไรประมาณนี้ มันไม่ได้
ถึงชาวบ้านบางคนเขาก็คล่องใจครับของผมมีประมาณห้าไร่แต่ว่าไอ้คือยังไม่ไม่เป็น
ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นส่วนตัวทีครับ แล้วความเสียหายเป็นยังไงบ้าง ก็แน่นอนแหละ
หลายเดือนกว่าจะได้รับผลตรงนี้ครับ
เบื้องต้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สั่งการให้ทุกหน่วยงานเร่งสำรวจความเสียหายพื้นที่เกษตรทั้งหมด
ให้ชัดเจนภายใน สามถึงห้า วัน นอกจากมาตรการเยียวยา สามพัน บาท
และเงินช่วยเหลือกรณีภัยพิบัติที่จะเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้า
ก็จะพิจารณามาตรการเพิ่มเติม
โดยใช้เงินกองทุนช่วยเหลือเกษตรกรที่มีอยู่กว่า สองพัน ล้านบาท
ผมโดยสรุปเลยเนี่ยก็คือว่าที่ลงมาดูเป็นตัวพืชเศรษฐกิจหลักๆของภาคใต้เนี่ยนะครับปัญหาใหญ่ก็คือในเรื่องของภาระเงินกู้นะครับเรื่องของการขยายลด เวลานะครับลดอัตราดอกเบี้ยขยายระยะเวลาการชำระหนี้ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นมาตรการที่กระทรวงการธกสได้
แนวทางฟื้นฟูระยะยาวกรมประมงวางแผนจัดคลินิกเกษตรเคลื่อนที่
ฟื้นฟูพื้นที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำให้แก่เกษตรกร
สนับสนุนเกี่ยวกับการผลิตและเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ
รวมถึงแหล่งสินเชื่อแบบผ่อนปลน
โดยกรมชลประธานดำเนินโครงการที่ศึกษาไว้แล้ว
เช่นอ่างเก็บน้ำปากหมก อ่างเก็บน้ำคลองท่าทอง อ่างเก็บน้ำ
เพื่อบรรเทาปัญหาอุทกภัย และเป็นแหล่งน้ำต้นทุนไว้ใช้ในฤดู
ก็จะเร่งให้คำแนะนำการบำรุงฟื้นฟูต้น ชดเชยให้ปลูกทดแทน
และชดเชยรายได้เฉพาะหน้ารายละ สามพัน บาท
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน